ทุกผู้ชมครับที่ขอนแก่นนะครับมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็คือมีหนุ่มอบตคนหนึ่งเขาใช้ปืนเนี่ยไปยิงแฟนสาว
แฟนนี่บาดเจ็บตัวเองนี่หนีไป
สุดท้ายเนี่ยตำรวจพยายามไล่จับกลุ่มตัวเนี่ยนะครับแต่ไปเจอเขาเสียชีวิตแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะนี่คือภาพที่ไปเจอศพของเขา
นะครับคืนยี่สิบเอ็ดสิงหาคมครับสพหนองสองห้อง
นะครับแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบครับ จุดที่เจอศพนะครับพบว่าผู้ที่เสียชีวิต ชื่อนายวีรสิทธิ์ศรีสงครามอายุสามสิบแปดปีชื่อเล่นชื่อเปา เป็นนายช่างโยธาของอบตคึมชาตินะครับ
อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะจุดที่เจอศพเนี่ยอยู่ใกล้ใกล้กับวัดป่าโป่งแดง
ตำบลดอนดู่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น แต่สภาพศพที่เจอนี่ลักษณะ นอนหงายอยู่ในสระน้ำที่มันแห้งนะครับ
ผู้ชมครับเสียชีวิตมาแล้วน่าจะสักประมาณสามวันนะครับ ห่างออกไปห้าเมตร บนถนนเนี่ยมีจักรยานยนต์
ซึ่งวางพิงกับตัวรถเอาไว้นี่ฮะลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่คือสภาพที่เกิดเหตุแล้วก็นี่คือปืนนะครับ พลตำรวจตรีพุทธิพงศ์มุสิกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าก่อนที่นายวีรสิทธิ์ จะมาพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาเพิ่งไปก่อเหตุใช้ปืนลูกซองยิงใส่แฟนสาวเขานะครับ
แฟนสาวเนี่ยสมมุติว่าชื่อบีก็แล้วกันอายุสามสิบสามปีนะยิงใส่แฟนเนี่ยเมื่อเย็นสิบแปดสิงหาคม
ตอนนั้นเนี่ย บีที่ถูกยิงไปเนี่ยคือบ้านหลังนี้ นางสาวบีได้รับบาดเจ็บนะฮะ
บ้านเป็นบ้านพักนะฮะอยู่ที่ตำบลคึมชาติอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ทีนี้นายวีรสิทธิ์ยิงเขาแล้วเนี่ยก็หลบหนีไปนะครับตำรวจก็รวบรวมหลักฐานขอสารอนุมัติหมายจับในข้อหาพยายามฆ่า
แล้วก็ติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นี่คือนายวิรสิตหรือว่าเป่า สุดท้ายเนี่ยมาเจอเป็นศพ นะฮะ
ก่อเหตุยิงแฟนบาดเจ็บสิบแปดสิงหาคม แล้วยี่สิบเอ็ดสิงหาคมช่วงกลางดึกมาพบเป็นศพนะฮะ
สันนิษฐานว่าหลังจากนายวิรสิทธิ์ยิงแฟนสาวแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่าแฟนเสียชีวิต
ก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป แล้วคงจะหนีไปซ่อนตัวอยู่แถวหนองน้ำใกล้วัดป่าโป่งแดง
ก่อนจะใช้ปืนกระบอกเดียวกันนี่แหละยิงตัวตาย อันนี้คือตามที่ตำรวจสันนิษฐานนะครับ
วันนี้ตำรวจ สันนิษฐานมาลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่บ้านแฟนของนายวิรสิตหรือว่าเปล่าผู้ตายนะครับ พบว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่ประตูทางเข้าตัวบ้าน
ยังมีรอยกระสุนเจาะอยู่ที่ผนังบ้านเลยนะครับที่พื้นก็มีนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเจ็ดรอยด้วยกันนะ
ลูกสาวของคนที่ถูกยิงบาดเจ็บนะ น้องเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
นายวิรสิตเนี่ยเขายืมรถจักรยานยนต์ของน้าเขยแล้วก็ขี่มาที่บ้านของน้องนะ
ตอนนั้นสักหกโมงเย็นกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับแม่แม่ก็คือบีแฟนสาวของนายวิรสิทธิ์
ก็อยู่ที่แคร่หน้าบ้านต่อมานายวิรสิตเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาจอดที่ริมรั้วหน้าบ้าน
แล้วเอาปืนลูกซอง ยาวที่ เอาติดตัวมาด้วยเนี่ย จ่อยิงแม่เนี่ยผ่านกำแพงบ้านกล้องจากแถวนี้เนาะนี่เนาะ
มาถึงเนี่ยจ่อยิงเลยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะตรงเนี้ยครับ พอแม่เห็นเนี่ยนะ
แม่ก็รีบลุกวิ่งหนีเข้าไปในบ้านแต่นายวิรสิตเนี่ยตอนนั้นยิงไม่โดนนะนะ
คือลั่นไกลเนี่ยเข้ามาเนี่ยหนึ่งนัดนะครับแล้วกระสุนเนี่ยมันโดนสะโพกแม่
แต่หนึ่งนัดเนี่ยมันเข้ายี่สิบรูลักษณะเป็นลูกปลายนะฮะ
จากนั้นก็ขี่จักรยานยนต์หนีหายไปก่อนจะมาเจอเป็นศพที่หนองน้ำเนี่ยแหละครับ
ส่วนสาเหตุเนี่ยเชื่อว่าตัวนายวิรสิตเนี่ยคงไม่พอใจที่แม่เนี่ยขอเลิกนะฮะ
ก็เลยขู่ฆ่านะครับทีแรกก็ไม่คิดว่าเขาจะทำจริง
สุดท้ายเนี่ยก็ขี่จักรยานยนต์มาบ้านเนี่ยฮะเอาปืนมาส่องแล้วก็จ่อยิงเลยครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนตัวของคุณบีที่ถูกนายวิรสิทธิ์ยิงบาดเจ็บเนี่ยนะครับวันนี้ออก จากโรง พยาบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับแล้วเราเห็นเขา ทำอะไร บ้างไหม
ก็มาพักรักษาอาการอยู่ที่บ้านเธอบอกว่าเธอเนี่ยคบกับนายวิรสิตมาเกือบห้าปี
แต่ไม่ได้แต่งงานกันนะก็ความสัมพันธ์ก็คือเป็นแฟนกันนั่นแหละนะครับ
ต่อมาเนี่ยเธอบอกว่าเธอจับได้ว่านายวิรสิตนี่แหละแอบปันใจไปให้หญิงอื่น
เธอก็บอกเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิกพยายามตื้อง้อขอคืนดีก็ตื้อมาเป็นปีนะ
เกือบหนึ่งปีแต่เธอก็ไม่ใจอ่อนยืนยันว่ายังไงก็ขอเลิก
ทำให้นายวิรสิตไม่พอใจตามมารังความที่บ้านอยู่หลายครั้งด้วยกัน
ลักษณะว่าตายแน่นอนเดี๋ยวจะยิงนะเนี่ยบอกเดี๋ยวจะยิงเอง
ไม่ไว้ชีวิตแน่นอนแล้วยังเข้าไปคมคู่ในแอปพลิเคชันไลน์นะฮะ
เธอบอกว่ามาขู่เธอเนี่ยส่งไลน์มาขู่บอกเตรียมตัวตายได้เลย
นี่ครับ เธอยืนยันว่าเธอเป็นแฟนกันจริง และเป็นแค่แฟนด้วย
เธอไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้เป็นอะไรกับใครด้วยนะครับ
ก่อนจะคบกันเนี่ยฝ่ายชายเนี่ยเดิมเขามีเมียแต่เขาก็ไปจดทะเบียนหย่ากันหมด
เรื่องเป็นชงเป็นชู้ไปแย่งใครมา
แล้วฝ่ายชายก็ย้ายออกมาจากทะเบียนบ้านของภรรยาแล้วก็ลูกทั้งสองคน
ไปอยู่ที่บ้านแม่ของฝ่ายชายเองนะ
ก็จะคอยแวะเวียนทำธุระอะไรเกี่ยวกับลูกบ้าง
ส่วนตัวเธอเนี่ยไม่มีอะไรเกินเลยกับนายวิรสิตมากกว่าคำว่าแฟน
เพราะไม่ได้แต่งงานกันไม่ได้อยู่ด้วยกันด้วยนะ
เมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแล้วเธอบอกว่าขอให้มันจบแค่นี้ ค่ะ
ขออโหสิกรรมให้ไม่คิดเอาเรื่องไม่คิดเรียกร้อง
ค่าทำขวัญค่าเสียหายอะไรจากทางฝั่งครอบครัวของฝ่ายชายทั้งสิ้น
เพราะถือว่าเอาละเขามายิงเธอเจ็บแต่ตัวเขาก็ตายไปแล้ว
ของคุณบีเนี่ยบอกว่าหลานสาวเนี่ยเขาเคยมีสามีก็เลิกกันไปแปดปีกว่า
มีลูกสาวสองคนเขาก็เลี้ยงลูกของเขา
จนกระทั่งมาเจอนายวิรสิตหรือว่านายเป่าก็คบกันอยู่ห้าปีนะ
สุดท้ายเนี่ยป้าบอกป้าก็ไม่รู้หรอกเขามีอะไรกัน

เปล่าเนี่ยบุกมาที่บ้านแล้วก็มายิงหลานสาวป้า
นิสัยก็รู้จักก็ มาบ้านน้อยๆเนาะก็เป็นคน ก็ธรรมดากับเฮานี่ล่ะคือกับเฮานี่ล่ะก็บ่ฮู้ว่าเขาสิเป็นจังซี่เนาะ นิสัยของเขาก็ได้ เขาก็เที่ยวมาก็เว้า น้ำเฮาธรรมดานี่ล่ะจ้า เป็นคนมีความเคารพนอบน้อมไหมคะ อัธยาศัยดี จ้ามีอยู่ จ้ารุนแรงอยู่ค่ะตายแล้วเนาะอันก็สิได้อโหสิกรรมให้กันตัว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของในเป่า
วันนี้อยู่ระหว่างการเตรียมงานศพนะคะ
ขณะนี้เนี่ยศพก็อยู่ระหว่างการผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น
แม่ของผู้ตายค่ะคุณแม่อำพรจ่าบุญอายุห้าสิบห้าบอกว่า
ลูกชายมีครอบครัวอยู่แล้วมีลูกด้วยกันสองคน
แต่ปัจจุบันลูกชายกับลูกสะพ้ายจดทะเบียนหย่ากันเพราะกลัวกระทบเรื่องธุรกิจ
แต่สถานะก็ยังเป็นสามีภรรยากันอยู่
ส่วนหญิงสาวที่ลูกชายไปก่อเหตุยิงจนได้รับบาดเจ็บ
เป็นคนที่ลูกชายแอบคบหาด้วยเท่านั้น
ที่ผ่านมาครอบครัวก็รู้เรื่องนี้มาตลอด
ภรรยาของลูกชายก็รู้เรื่องนี้มาตลอด
ส่วนสาเหตุแม่บอกว่าไม่รู้ว่ามูลเหตุจูงใจอะไร
ทำให้ลูกชายไปยิงหญิงสาวรายนั้น
รวมทั้งสาเหตุการตายของลูกชายเนี่ย
แม่บอกว่าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่าฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า
ก็ต้องรอผลการผ่าพิสูจน์ แม่มีลูกสะพ้ายคนเดียว
กำลังจะบอกว่าเขากับพี่รุ่งเนี่ยไม่ได้เลิกกัน แต่ทาง จดหมายทางใบหย่าคือเขาหย่ากันเพื่อทำธุรกิจ อ่าเขาเพื่อทำธุรกิจการงานเฉยๆแต่เขาไม่ได้หย่าขาดจากกันเขาก็ไปไปมามาหาลูกว่าช่วงนี้เขาก็ มีเรื่องระหองระแหงกัน ครับ
เขาก็มาอยู่กับแม่ก่อนเดี๋ยวนี้ลูกชายแม่นะ
แล้วทางที่ลุงรู้ไหมครับว่าเขาเขามีอีกคนนึง
อันนี้แม่ก็อาจจะรู้นะ

มีแต่ว่าเครียดเครียดเรื่องงานหรือเปล่า
แม่ก็พูดอย่างนี้แม่ก็ถามว่ามีอะไรไหมมีปัญหาอะไรไหม

เขาบอกว่าก็ไม่มีปัญหาอะไร

เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลตะกัวป่า
ผู้ใหญ่สุรชัยพินโยยง
บอกว่าก่อนที่หลานชายจะไปก่อเหตุยิงหญิงสาวรายนั้นน่ะนะคะ
ยืมรถจักรยานยนต์ที่บ้านด้วยนะคะ

ก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะไปยิงใคร
มารู้ว่าหลานชายไปก่อเหตุยิงหญิงสาวที่เป็นคนแอบคบกันด้วยอยู่หลายปีเนี่ย

จนไปพบเป็นศพสภาพขึ้นอืด

รถจักรยานยนต์ที่ยืมไปยังจอดอยู่ปกติค่ะ ผมก็ไม่เอกใจว่าเขาจะเอารถไป
มีพิรุษตอนนั้นไม่เห็น ไม่ไม่ไม่ไม่มีอาวุธเลยเขาเดินมาตัว ตัวเปล่าเลย มาเอารถ ใช่ชุดชุดชุดที่เป็นศพเลยผมก็ไม่ไม่เชื่อนะ ว่าว่าว่าเขาจะทำได้ขนาดนั้น ปกติเขาจะเป็นคนไม่เป็นคนอย่างนั้นนะ

หลานเขายิงตัวตายจริงหรือเปล่า
นายธวัชชัยโพแสนนะคะ
เขาบอกว่าเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้

ทำไมปืนลูกซองยาวที่หลานชายใช้ก่อเหตุ
ถึงไปพิงอยู่กับรถจักรยานยนต์
คล้ายมีคนเอาไปวางพิงไว้
ทำไมไม่หล่นอยู่ที่พื้น

ยากที่จะหันปืนเข้าหาตัวเองแล้วลั่นไก่

ที่ว่า ตำรวจอะไรก็ไม่รู้พวกผมก็รู้ว่าสันนิษฐานว่าเขาจะไปฆ่าตัวตายแต่ไปเจอ การวางปืนการระเบียบการวางปืนกับเจอศพการศพเนี่ยก็ เอะใจนิดนึง ทำไมปืนเป็นระเบียบเรียบร้อยขนาดนี้

เหมือนเอาคนเอาไปจับไว้พิงครับ

พันธุ์ตำรวจเอกธีทัศน์พงสุวรรณ
ผู้กำกับสพนสองห้อง

เขาก็รักใคร่ชอบพอกันคบกันมาหลายปี

ก็เลยบอกเลิกแต่ฝ่ายชายไม่ยอมเลิก
ตามหึงหวงฝ่ายหญิงอยู่ตลอด
ฝ่ายหญิงไม่ได้ทำงานอยู่บ้านดูแลลูก

นี่นะคะเบื้องต้นเนี่ยค่ะ

มีคราบเลือดกับมันสมอง

มีรูกระสุนที่ขมับขวาของคนตาย

แต่นี่คือทั้งหมดตามหลักฐานที่ตำรวจมี

ยายก็สงสัยว่า

มันยาวมากแล้วจะแบบเหนียวไกลลั่นไกลยังไง
ไปตายถึงตรงนู้นเลยเหรอใช่ไหมก็
ต้องตรวจลายนิ้วมือคราบเขม่าอะไรต่าง
จากศพใช่ไหมฮะแล้วก็หลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ